ได้ยินได้ฟังแล้วใช่ไหมคะห้าห้าหกเจ็ดสองห้านี่ค่ะรวมพลคนดวงเฮง
หนึ่งเนี่ยเห็นไหม ค่ะ อ่านี่นะคะ คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยพาคุณผู้ชมไปดูหน่อยนะ
เรื่องอย่างนี้เนี่ยแข่งอะไรแข่งได้แข่งบุญ

พาไปดูเศรษฐีนีรายแรกที่เมืองดอกบัวอุบลราชธานีรับเหนาะไปเลยนะคะ
ล้านบาทนี่ซื้อทั้งหมดสี่ใบ
ปรากฏว่าหนึ่งในสี่ใบถูกรางวัลที่หนึ่ง

ใบหนึ่งก็เอาดิฉันเลขท้ายสองตัวก็เอานะคะ
สุดท้ายแล้วก็ต้องเอาสลากที่ถูกเนี่ยขึ้นโรงพักนะฮะ
ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะคะ

อายุยี่สิบห้าปีคุณพิมนภาสายสมบัตินะครับ
นามสกุลมงคลด้วยนะสายสมบัติค่ะ

คือเราถามนะว่าไปเอาเลขนี้มาจากไหน
บอกว่าก็ไม่เกี่ยวกับแม่น้ำหนึ่งนะอันนี้นะ
เธอบอกว่าเธอนั่งทานข้าวอยู่อาหาร
ร้านอาหารแห่งหนึ่งริมแม่น้ำมูล
แล้วก็มีแม่ค้ามาขายสลากให้

แต่คุณค่ะคนจะรวยช่วยไม่ได้
ซื้อยังไงซื้อเหลี่ยมไหนมันก็ถูกอะ

รางวัลผลสลากินแบ่งรัฐบาลเมื่อวานนี้ค่ะ

เพราะเธอเอามาตรวจแล้วปรากฏว่า
หนึ่งในสี่ใบเนี่ยมันถูกรางวัลที่หนึ่ง
พอตั้งสติได้ไปเข้าห้องน้ำก่อนหนึ่งที

ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
แล้วจากโรงพักก็กลับมาที่บ้าน
มาวางแผนเอ๊ะต่อไปฉันจะใช้เงินหกล้านนี่ยังไงดีเนาะ

ก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนสลากที่ถูกรางวัลถูกไหมคะ
พาไปต่อเลยค่ะที่โคราช
โคราชบ้านฮาวโอ้ยยิ้มตามิดเลยนะจ๊ะ
คุณวิไลประดับศรีอายุห้าสิบหกปีค่ะ

เอาสลากที่ถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบ
ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
รับเหนาะสิบสองล้านบาทเป็นเศรษฐีนี่
รายใหม่ของจังหวัดโคราชนะคะ
คุณวิไลเนี่ยมีอาชีพรับจ้างเป็นคนงานก่อสร้างทั่วไปนี่แหละ
คุณค่าแรงวันละสามร้อยบาท
ก็เป็นช่างก่อสร้างค่าแรงวันละสี่ร้อยห้าสิบบาท
แล้วทุกงวดเราถามว่าเอาเลขมาจากไหน
เลขทะเบียนรถจอยอรถจักรยานยนต์เขา
ทุกงวดก็จะซื้อเลขนี้เป็นประจำก็คือเจ็ดสองห้า

คนขายนำสลากินแบ่งรัฐบาลมาแบ่งขายให้หนึ่งวัน
ก่อนออกสลากแล้วเขาซื้อทั้งหมดหกใบ
ใบสองในหกใบถูกรางวัลที่หนึ่ง
แล้วไอ้เลขเจ็ดสองห้าเนี่ยย้อนกลับไปหลายปีก่อนนะ

ครั้งนั้นได้เงินไป สี่ถึงห้าหมื่นบาท
แล้วเคยถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวมาแล้วหลายงวด
คือรถจักรยานยนต์ให้โชคจริงเลยนะคะ
คราวนี้มาถูกรางวัลที่หนึ่งรับไปสิบสองล้านบาท
คุณพี่วิไลบอกว่าเงินรางวัลที่ได้มา
จะมาสร้างบ้านหลังใหม่แบ่งให้ลูก

เมื่อก่อนเนี่ยก็คือไม่ได้ทำอะไรเกินตัวค่ะ
ไม่มีหนี้สินประหยัดนะ
ที่สำคัญเราถามว่าโอ๊ยรวยสิบสองล้านแล้ว
เป็นเศรษฐีแล้วเนี่ยเออยังแบกปูนผสมปูนบกตึกต่อไปไหม

ก็จะยึดอาชีพนี้แหละทั้งสองผัวเมียเลยนะคะ

คือเงินเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่รู้จักใช้นะ

ต่อเลยค่ะที่ยโสธรนี่ก็รับเหนาะเหมือนกันนะคะ
ขออภัย สิบสอง ล้านบาทนะคะ

นี่ก็โชว์กันแบบนี้ค่ะคุณพิกุลอายุสามสิบสามปีนะคะ
เป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่บ้านหนองเก้า
ตำบลหนองหมีอำเภอกุฎชุมจังหวัดเยอะโสธร
ตอนนี้ชีวิตหลับตาปุ๊บสองครั้งก็ตื่นขึ้นมา
เป็นเศรษฐีในพริบตาเลยค่ะคุณผู้ชม
คุณพิกุลเล่าบอกว่าปกติแล้วเป็นคนที่ชอบเสี่ยงดวงมาก
กไก่ล้านตัววันออกสลากเนี่ยมีแม่ค้ามาเดินเลขขายให้
ก็ซื้อไว้ทั้งหมดแปดใบแปดใบเนี่ยทั้งหมดแปดร้อยบาท

เขาบอกว่าปกติแล้วก็เป็นแบบนี้แหละซื้อเอาไว้ก่อนเดี๋ยวจ่ายทีหลัง
สนิทกันค่ะก่อนออกผลรางวัลสลากเขาก็ฝันนะ
ปริศนธรรมคุณลองฟังนะพี่ต้นพี่ก๊อฟ
ลองฟังดูปริศนธรรมมันไปเกี่ยวอะไรกับเลขรางวัลที่หนึ่งนะคะ
มีญาติพี่น้องมาชวนกินข้าวด้วยกัน สองถึงสาม วันติด
แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรแค่นั้นจบ
ใช่ แล้วมันกลายเป็นเจ็ดสองห้าได้ยังไง
แล้วก็คงตื่นมาคงทำงานเหมือนเดิม
แล้วเขาก็ไปตีเป็นเลขเจ็ดสองห้าแล้วสุดท้ายค่ะ

ปริศนธรรมจริงญาติพี่น้องชวนกินข้าว สองถึงสาม วันติด
ก็ไม่ได้คิดอะไรจบแค่นี้จริง
คนจะรวยช่วยไม่ได้สุดท้ายแล้วถูกไปสิบสองล้านบาท

บอกแล้วคนเขาจะรวยอะนะซื้ออะไรมันก็ถูกนะ
ไปต่อที่สุโขทัยคุณพ่อท่านหนึ่งเขาชอบเลขสองห้าซื้อมาตลอดชีวิตเพราะเป็นวันเกิดลูกชาย
ซื้อไปซื้อมาเมื่อวานนี้โอ้โหสิบสองล้านสิครับ
แม่อันนี้จะบอกว่าลูกชายให้โชคก็คงจะไม่ผิดนะฮะ
รวยในพริบตาครับผู้ชายคนนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านครับ
ชื่อนายเสกสรรพยักษ์อายุห้าสิบหกปีครับ
ผู้ใหญ่เสกอยู่ที่บ้านบางครองหมู่หกตำบลปากแควร์อำเภอเมืองสุโขทัย
นำลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสองใบมาให้ดูนี่แล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันกับตำรวจที่สภ.เมืองสุโขทัยก่อนนะครับ
เป็นหลักฐานแล้วก็เดินทางกลับบ้านแหม่คนถูกรางวัลพอกลับบ้านไปญาติเยอะเลย
มาญาติมาเต็มบ้านเลยก็จัดเลี้ยงรับประทานอาหารกันนะฮะ
เพราะว่าฉลองถูกรางวัลสิบสองล้านทีเดียวผู้ใหญ่เสกบอกว่าไอ้เลขสองห้าห้าสองผมซื้อประจำทุกงวดเพราะรักเลขนี้
ลูกชายเกิดวันที่ยี่สิบห้าแล้วก็ปีสองห้าห้าสองก็ซื้อมาทุกงวดแล้วมันไปตรงกันกับที่แม่น้ำหนึ่งเขาก็ไปจุดทูปพอดี
ไม่ได้ตั้งใจจะไปตรงอะไรนะฮะแต่ซื้ออยู่แล้วนะผู้ใหญ่เสกก็บอกว่าโอ้โหเดี๋ยวนำเงินทั้งหมดไปใช้หนี้ก่อน
ทุกคนเขาก็จะมีหนี้อยู่แล้วเนาะใช้หนี้ก่อนแล้วก็เป็นทุนให้กับลูกต่อไปส่วนหนึ่งก็สร้างบ้านให้กับลูกชายอยู่
แล้วตัวเองก็เก็บไว้ใช้ในบั้นปลายชีวิตอันนี้ก็ดีใจด้วยนะฮะที่สุโขทัย
ยังมีเศรษฐีใหม่ที่ชนบุรีอีกหนึ่งคนคนนี้นี่เลยครับยิ้มร่าเลยรับสิบสองล้านเหมือนกัน
คุณนุจรีวีระพิพัฒน์อายุ สี่สิบหก ปีคนนี้เป็นหัวหน้าฝ่ายสำนักการช่างเทศบาลนครแหลมฉบังที่ศรีราชา
ถ่ายภาพตัวเองแบบนี้ถึงแม้ลอตเตอรี่จะบังปากเอาไว้แต่รู้เลยว่ายิ้มกว้างขนาดไหน

ไปสิบสองล้านหน่อเธอบอกว่านี่นะก็เอาไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนละกันเดี๋ยวหาย
ไอ้ที่ซื้อมาก็เลขทะเบียนรถของตัวเองแหละครับนะสุดท้ายก็ได้รางวัลที่หนึ่งสมใจกันไป
ขยับไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีหนุ่มใหญ่คนหนึ่งเดินมาบอกว่าผมไม่อยากจะคุยนะหกล้านสิบสองล้านนั่นธรรมดา
ถูกมาสามรอบติดแล้ว ไม่เยอะแต่ก็มันก็ถูกอะ บางคนบอกถูกสองตัวก็ยังดี ครับ อืม
รอบนี้เนี่ยถูก สอง ตัว สิบสี่ ใบ รับไป สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ก็มาจุดประทัด หนึ่งหมื่น นัด ฟักทองอีก หนึ่ง ตัน หนึ่งพัน โลฮะ

โทษทีพี่สามหมื่นพี่ถวายฟักทองหนึ่งตัน

ตามรายงานว่าอย่างนั้นจริงๆน้ำแดงอีกเก้าสิบเก้าขวดมาแก้บนฤาษีพรหมเมธแล้วก็กุมารเจ้าสัวเฮงที่อาสมฤาษีเนรธาตุพุทธคุณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พี่เขาบอกเออความฝันแบบนี้มีเหมือนกันเป็นความฝันแปลกฮะฝันว่าเจองูฉีกตำราคนมีความรักฝันว่าเจองู
เพราะรอบนี้เนี่ยแกฝันว่าเจองูอยู่ดีๆไม่พูดพร่ำทำเพลงงูโผล่มากัดลิ้นแกเลย โผล่มากัดลิ้นแกงับหัวงูกัด เจ็ดศูนย์อะไรนะฮะ เฮ้ย

งูฉกเหมือนจก มันคือเลขนั้น อ่าพอกัดฟึบ หัวมันหายไป เลยกลายเป็นเลขนี้ โอ้โหพี่พี่ฉีกตำราผมทิ้งด้วยอีกเล่มหนึ่งแล้วกัน เจ็ด เจ็ด อ่า หายก็ศูนย์
ผมงงกับพวกพี่มากเลยคนจะถูกกันนะอะไรก็ถูกเหมือนกันดังนั้นก็เลยและที่สำคัญพอวันรุ่งขึ้น รีบมาอาสมฤาษีเนนมาส่องอ่างน้ำมนต์ใช่ค่ะการทำงานอยู่ที่ไหนครับ
มันมีไอ้เลขโสรสสารตะที่มันลอยไปอะแล้วแต่ใครจะจับมัน มีเลขนี้อยู่ในความฝันแล้วมาเจอที่อ่างน้ำมนต์ด้วย ค่ะ
คราวนี้ก็เลยซื้อไปถูกสิบสี่ใบเป๊ะเป๊ะปังปังถึงจะไม่เวอร์วางขนาดไหนแต่ก็มาแก้บนนะฮะ